ในระหว่างนี้สลับพาคุณผู้ชมและพาพี่มิ้วไปดูบรรยากาศที่วันนี้เนี่ย
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล
แล้วก็ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ตามที่เจ้าตัวจะแนะนำให้ประชาชนรู้จัก

เมื่อตอนประมาณสักช่วงเย็นที่ผ่านมา

แฟนคลับบรรดาด้อมส้มโคราชไปรอต้อนรับกันเยอะมาก
คนตะโกนเรียกว่านายกนายกแล้วนะคะ
และล่าสุดตอนนี้ประมาณสักหนึ่งทุ่มเสร็จ

ขึ้นขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวโคราช

นี่ฮะโทรศัพท์มือถือยกขึ้นมาถ่ายกัน

แล้วดูคนสิครับพี่มิ้วคุณผู้ชม ค่ะ
โอ้โหเต็มพื้นที่เลยครับ

ที่นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล

ด้อมส้มรอกรี๊ดรอต้อนรับ
วันนี้เขาลงพื้นที่ไปขอบคุณชาวโคราชนะครับ
ชาวจังหวัดนครราชสีมาครับ
หลังจากนั้นก็ไปกราบสักการะอนุสวรี

นะครับ เมื่อกี้นี้ก็จะเห็นภาพตอนที่

หลังจากไหว้อนุสวรีคุณย่าโมเสร็จแล้ว
ลอดใต้ซุ้มประตูชุมพล
เอาเลิกเอาชัยอยู่ด้านหลังครับ

นี่ครับซุ้มประตูจังหวะนี้เดินยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
คนแน่นล้อมหน้าล้อมหลังไปหมด
อดซุ้มประตูชุมพลเรียบร้อยขึ้นรถแห่ขอบคุณพี่น้องประชาชนครับ
มอบคะแนนเสียงจนชนะการเลือกถึงสามเขต
เริ่มขบวนตั้งแต่เส้นทางโดยรอบลานของคุณย่าโม
มุ่งหน้าไปสารากลางจะเป็นจุดพิกัดที่ปราศัยในช่วงเย็นช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ตลอดเส้นทางก็จะเห็นบรรยากาศ

คนเต็มสองข้างถนนเลยข้างหน้าข้างหลังก็มีด้วย
ส่งหัวใจสัญลักษณ์แบบเมื่อกี้นี้นะครับ
พอขึ้นรถปั๊บมีเสียงตะโกนเลยนายกนายก

เจ้าตัวก็หันไปยิ้มบกมือทักทายสลับกับส่งหัวใจ
สังเกตให้ดีนะครับมีคนถือผ้าข้าวม้าไปมอบให้
มีคนเอาถือขนมมาให้ของดีต่างจากโคราช
สัญหามามอบให้เต็มไปหมด
อุ้ยนี่หมวกไก่ทอดชื่อดังก็ยังมีแคปหมูก็มา

ก็ไปจังหวัดไหนก็จะมีของดีของเด่นประจำจังหวัดมอบให้
ขึ้นรถแป๊บเดียวหน้ารถนี่ของฝากเต็มแล้ว
แนะนำของดีของเด็ดประจำจังหวัด
กลุ่มผู้ประกอบการเอกชนหอการค้าสภาอุตสาหกรรมจังหวัด

เพื่อรับฟังแลกเปลี่ยนประเด็นปัญหาต่างๆ
ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการโหวตเลือกนายก สิบสาม กรกฎาคมนี้
โดยยังมั่นใจเสียงสวครับว่าจะทำให้ ทำให้เขาผ่านการโหวตนะฮะ
และนอกจากนี้ครับก็บอกด้วยนะครับว่า
สวที่มีเงื่อนไขไม่โหวตนายกหากไม่ลดเพดานเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบส
ขอยืนยันว่าพักก้าวไกลจะทำตามที่เคยหาเสียงเอาไว้
ก็คือการแก้ไขไม่ใช่ยกเลิก
และยังไม่มีแผนสำรองถ้าหากว่าโหวตครั้งแรกไม่ผ่าน
แต่ควรจะได้รับโอกาสกี่ครั้งก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการที่ควรจะเป็น
แต่รัฐมนูลนั้นอาจจะไม่ได้กำหนดเอาไว้
อย่างประธานสภาของสหรัฐโหวต สิบห้า ครั้ง
คุณพิธาบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ได้หมายความว่า

เอาเป็นว่ายึดตามมติประชาชนเป็นหลัก
ถ้าประชาชนไม่ถอยผมก็ไม่ถอย
ประโยคตรงนี้น่าสนใจเนาะสำคัญมากเลย

ว่าครั้งแรกจะผ่านหรือไม่ถ้าไม่ผ่านจะกี่ครั้งล่ะ
นั่นแหละครับจะสองครั้งสามครั้งหรือกี่ครั้งต้องรอติดตาม
แต่เจ้าตัวก็บอกว่าถ้าประชาชนไม่ถอยผมก็ไม่ถอย

มีบางคนตั้งข้อสังเกตปลุกระดมมวลชนหรือไม่อย่างไร
เจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่การไปปลุกระดมมวลชน
ก็ยอมรับแหละว่าคงจะหลีกเลี่ยงการถูกวิพากษ์วิจารณ์
ไม่ได้ลองฟังเพิ่มเติมครับ
ก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการพูดคุยกัน
แล้วก็ได้เห็น วุฒิสภาหลายท่านได้ให้สัมภาษณ์ในสื่อ
หรือที่ส่งจดหมายเปิดผนึกนะครับก็
ก็เป็นเหตุผลที่ที่เป็นโอกาสในการคืนความปกติให้กับการเมืองไทย
นะครับแล้วก็เป็นการให้โอกาสประเทศไทย
ทั้งสองท่านก็พูดชัดเจนแทบจะไม่ได้เอ่ยชื่อผม

ก็คิดว่าตัวเองควรได้รับโอกาสถ้าไม่ผ่านครั้งแรก
ก็คือตามกระบวนการที่มันควรจะเป็นนะครับ
ตามรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ว่ามีกี่ครั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันจะต้องมากน้อย
แต่แต่ถ้าในมุมมองของผมก็คือว่า
เราต้องยึดมติประชาชนเป็นหลัก
นั่นคือช่วงเย็นนะครับสี่โมงกว่าแต่ว่าล่าสุดนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อตอนหกโมงเย็นที่ผ่านมานะครับ
อาจจะมืดช้านิดหนึ่งขึ้นป้ายขอบคุณ ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน กับอีกหนึ่งเสียงนะครับ
ที่พี่น้องชาวโคราชนั้นเลือกให้กับพักก้าวไกลนะครับ
ที่จุดปราศัยลานหน้าสารกลางจังหวัดนครราชศรีมาครับ
หัวหน้าพักก้าวไกลคำแรกอ้อนบอกเลยว่าคิดถึง
พอคิดถึงปั๊บคราวนี้เสียงกรี๊ดมาเลยครับ
แล้วก็บอกว่า สิบสาม กรกฎาคมจะมีการโหวตนายก
มีเสียงตะโกนสวนขึ้นมาพิธาเหมือนต่อเสียงอะ
โหวตนายกพิธาขึ้นมารับแบบนี้เลยครับ
แล้ววันนี้เจ้าตัวบอกนะครับมาในฐานะ
แหมเมื่อกี้คิงพูดว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกล
เจ้าตัวใช้คำว่าหัวหน้ารัฐบาลที่มีการจัดตั้งเป็นเสียงข้างมาก
เพื่อแก้ไขปัญหาให้ชาวโคราชนั่นเองนะครับ
ใช้คำว่าหัวหน้าทีมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก
ในฝั่งประชาธิปไตยนะ และก็ฝากถึงสสสวว่า
จะทำให้การเมืองไทยกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ สิบสาม กรกฎาคมนี้หรือไม่อย่างไร
คนทั้งประเทศและคนทั่วโลกกำลังจับตาดูอยู่
และตัวเองก็ยืนยันความพร้อมที่จะนั่งเก้าอี้นายกคนที่ สามสิบ ครับ
เมื่อเราเคารพในหลักการ
ถึงแม้ว่าท่านจะชอบผมหรือไม่ชอบผม
ชอบพรรคก้าวไกลหรือไม่ชอบพรรคก้าวไกล

ให้คืนความปกติให้กับบ้านเมืองเรา
และผมพร้อมที่จะทำงานเพื่อคนไทยทุกคน
ไม่ว่าจะรวยดีมีจน

ไม่ว่าท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม
เดี๋ยวก็รอติดตามนะคะการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ก็ติดตามผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ